โทษ นะคะไม่ใช่ลูกไม่กินที่นะไขว่ห้างจริงๆอะแต่ว่าขาด้านเนี้ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยคุณผู้ชมเราไม่รู้ตัวบางทีนะขอโทษนะคะมันจะอย่างเงี้ยมันจะไปโดนคนที่เขายืนอยู่บางทีเราขยับหยิบของหยิบใจ ปลาย เท้ามันจะไปโดนทีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเหตุการณ์นี้มันไม่เคยเกิดมันต้องเกิดมาแล้วแล้ว ก็เกิดแบบโมกินที่เหรอคะ อ๋อปลายเท้าเหรอ อืมอืมโหแหละเนาะบางทีแบบเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนเคยนั่งกินอาหารแล้วเพื่อนเตะเท้าไหม อะไรมันจะเตะอยู่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทาง บี ที เอส เขาก็เออ

แล้วก็เขาบอกว่ามันมีหลายข้อมากนะที่ บี ที เอส ขอความร่วมมือเช่นนะคะ ไม่ให้เล่นมือถือเนาะไม่ให้นั่งอ้าขาเพราะนั่งอ้าขาเนี่ยกินที่แน่นอนนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้กับผู้โดยสารนะคะ คนอื่นเป็นจำนวนมากก็ขอความร่วมมือมานะว่ากรุณาอย่าเป็นอย่างนี้ บางคนเนี่ยมันยังมีอีกนะคะ บางคนนั่งแล้ว
เขาก็พูดแล้วเอาของออกเนี่ยก็มีปากเสียงกันอะไรแบบนี้แบบนี้เข้มจะให้ฉันวางที่ไหนล่ะอะไรประมาณนี้อ่ะเป็นว่าน้ำจิตน้ำใจเนอะมันเป็นรถสาธารณะไม่ใช่รถของเรานะคะแบ่งได้แบ่งกันเนอะนะจะได้ไปถึงปลายทางด้วยกันนะคะค่ะจ้ะ